กลับมาในช่วงนี้ติดตามความคืบหน้าคดีของหญิงไก่กันบ้างนะครับคุณผู้ชม
เป็นชื่อที่ถูกพูดถึงอย่างมากในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
แล้วทุกคนก็รอติดตามว่าเรื่องนี้ตกลงแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไป
ในวันนี้ครับตำรวจนั้นได้มีการจำลองเหตุการณ์
ในเบื้องต้นนะครับตามหลักฐานที่ได้รับมาจากหญิงไก่
และเบื้องต้นนี้ก็พบว่า
ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นขโมยทรัพย์สินของหญิงไก่ไปนั้น
จริงแล้วอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้
เราไปติดตามความคืบหน้าของคดีนี้พร้อมๆกันครับ

ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองพร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกชาคริสสวัสดี
รองผู้บังคับการปราบปรามและทีมพนักงานสอบสวนเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พร้อมจำลองเหตุการณ์ภายในคอนโดมิเนียมย่านประชาชื่น
ของนางมนตายกรัตนการหรือว่าหญิงไก่
นายจ้างที่แจ้งความดำเนินคดีกับนางประภาพรทองเฟื้อง
และนางสาวประภาวันใจกล้าหรือว่าน้องก้อยฐานลักทรัพย์
โดยในวันนี้ครับตำรวจจำลองเหตุการณ์เหมือนภาพที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด
ทั้งขณะที่ถือกระเป๋าเดินทางออกมาจากบันไดหนีไฟ

จำลองเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับพบว่าระยะเวลาตั้งแต่บริเวณหน้าลิฟต์
ไปยังหน้าห้องของนางมนตาหรือว่าหญิงไก่ระยะทางประมาณห้าสิบเมตร
ใช้เวลาเดินทางไปถึงจุดดังกล่าวก็ประมาณหนึ่งนาทีครึ่ง
ตรงกับภาพกล้องวงจรปิดในวันที่เกิดเหตุ
แสดงให้เห็นว่าครอบครัวของน้องก้อยนั้นไม่มีเวลาเหลือที่จะเข้าไปในห้อง
เพื่อนำทรัพย์สินออกมาได้
ลองไปฟังเสียงชี้แจงเพิ่มเติมจากรองผู้บังคับการปราบปรามครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย นะครับเขาถือ กระเป๋าโดยสาร
กระเป๋าเดินทางเนี่ยออกมาลักษณะกระเป๋าเนี่ย
ถ้าคนดูภาพวงจรปิดเนี่ยก็จะเห็นว่ากระเป๋ามันเบา
ไม่ใช่กระเป๋าลากนะฮะไม่ได้ใช้ลาก
ถ้าเราลองคิดถึงคนธรรมดายกของสิบกิโลเนี่ยนะฮะ
เราจะใช้มือลาก ใช้กระเป๋าลากหรือจะใช้มือยกขึ้นมานะครับ
เมื่อมีสิ่งทดแรงของกระเป๋าลากทุกคนก็ใช้กระเป๋าลาก
มันก็ช่วยเป็นสิ่งพิสูจน์ประการหนึ่งได้ครับ
ส่วนเรื่องของระยะเวลาของคดีนี้ว่าจะเป็นอย่างไร
จะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับพลตำรวจโทธิติราชนองหานพิทักษ์

คดีนี้ต้องให้เวลาพนักงานสอบสวนรวบรวมหลักฐาน
หากปรากฏหลักฐานชัดว่าหญิงไก่มีความผิด
ไม่ว่าจะฐานแจ้งความเท็จฐานค้ามนุษย์
หรือมีความผิดลักษณะอื่น
จะดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีครับ
และคาดว่าจะมีความชัดเจนไม่เกินสัปดาห์หน้านะครับ
และในวันนี้ครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวก็คือ
หญิงไก่นะครับเปิดห้องให้ไทยรัฐทีวีเข้าไปบันทึกภาพ
ในจุดที่อ้างว่าเป็นจุดที่น้องก้อยเนี่ย

ก่อนจะนำทรัพย์สินทั้งหมดออกไปทางบันไดหนีไฟ
พร้อมกับสาบานด้วยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกอย่างนั้นคือเรื่องจริง

คุณผู้ชมสามารถติดตามบรรยากาศแบบเต็มได้
ผ่านทางแฟนเพจ เฟซบุ๊ค ของไทยรัฐไทยรัฐทีวี
รวมไปถึงสื่ออื่นๆในไทยรัฐกรุ๊ปด้วยนะครับ